จากจังหวัดตรังพาคุณผู้ชมไปที่สุราธานี
เขามีการพบซากลูกแมวประหลาด
เป็นซากลูกแมวที่มีตาเดียวนะครับ
จมูกเป็นงวงลิ้นเป็นท่อแปลกไหมล่ะ

เกิดมาตายทันทีเจ้าของแน่นอนนะครับ
พอเห็นแบบนี้แปลกประหลาดแบบนี้ก็เตรียมดองใส่โหล

แต่เจ้าของบอกว่าไม่ได้ขอหวย
แล้วก็ไม่ได้ขอหวยตามข้อห้ามของศาสนาอิสลาม

เพราะเห็นเขาเกิดมาเขาแปลกดีแล้วเขาก็ตายไปแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านในหมู่บ้านสันติศุกร์จำนวนมากนะฮะ
พากันดูลูกแมวประหลาดที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับ หนึ่งสอง หมู่สาม
ซึ่งเป็นชุมชนอิสลามในตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุราธานี
หลังพบลูกแมวตัวนี้แหละฮะเกิดมาไม่สมประกอบแล้วก็ตายในที่สุดนะครับ
โดยลูกแมวเกิดมามีอวัยวะครบถ้วนนะ
เหลือเพียงตาที่มีแค่ดวงเดียว
จมูกเป็นงวงยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ
ลิ้นม้วนกลมมีลักษณะคล้ายท่อเลยคุณ
ซึ่งเกิดมาช่วงเที่ยงคืนของวันก่อนแล้วก็ตายทันที
เมื่อชาวบ้านทราบข่าวต่างก็พากันมามุงดู
เพราะไม่เคยเห็นมาก่อนถือว่าเป็นของแปลกนะครับ
ส่วนแม่แมวอายุประมาณสองปีกว่าแล้ว
และเกิดเป็นท้องที่สองโดยท้องแรกลูกตายหมดเลย
มาท้องที่สองเกิดมาสามรอดสองแล้วก็ตายหนึ่งตัว

ส่วนอีกสองตัวมีอวัยวะครบสมบูรณ์
มีสีดำล้วนกับสีส้มขาว
ส่วนตัวที่ตายก็มีสีที่แปลกกว่าคนอื่นนะฮะแปลกกว่าตัวอื่นนะครับ
โดยเจ้าของบ้านนะครับคือนายสมชายวันรังบอกว่า
เตรียมนำลูกแมวที่ตายใส่โหลดองเก็บไว้
เป็นของแปลกประจำบ้านเพราะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วย
ชาวบ้านเขาก็อยากมาดูของแปลกแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดความผิดปกติกับแม่เขานะ
ราะว่าคอกแรกนี่เขาก็ตายหมด
คอกสองก็รอดมาสองตัวนะครับ